เฉพาะเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อโอ้โหทะลุครึ่งหมื่น

สาธารณสุขยกระดับเรื่องของการเตือนภัยโควิด สิบเก้า อีกแล้วนะครับ

ถูกต้องค่ะจากระดับสามเป็นระดับสี่

เพราะว่าเรื่องนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา

คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิตก็มีการแถลงด่วนเลยนะ

บอกว่าตอนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด

ซึ่งสาเหตุก็มาจากการใช้ เข้าไปใช้บริการ

ทีนี้การระบาดก็ค่อนข้างรุนแรง
สถานการณ์มันเป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้

ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะคุณผู้ชม
ฉากกระทัดสามแบบที่สาธารณสุขประเมินเอาไว้

ดูเส้นบนก่อนแล้วกันเส้นสีเทาคือฉากกระทัดที่หนึ่ง
ฉากกระทัดที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้เป็นเลย

การระบาดเพิ่มขึ้นหนักสุดไม่มีมาตรการไม่มีความร่วมมือ
ไม่มีการป้องกันควบคุมได้ยาก สามถึงสี่ เดือนถึงจะควบคุมได้
การติดเชื้อรายวัน สามหมื่น ราย
นี่คือฉากกระทัดแรกเส้นสีเทา
ใช่ค่ะเส้นที่สองรองลงมาเนี่ยนะคะ
ก็คือแบบปานกลางโอกาสที่มันอาจจะเป็นไปได้
ก็คือผู้ป่วยวันละประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ต่อวัน

ใช่นะครับและจะค่อยทรงตัวแล้วก็จะลดลงเส้นสีส้ม
ส่วนฉากกระทัดที่สามคือเส้นสีเขียวแบบดีที่สุด
ควบคุมดีผู้ติดเชื้อจะหมื่นนิด
ควบคุมได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน
นี่คือฉากกระทัดทั้งสามฉากนะฮะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

ทีนี้ครับก็ต้องมาดูว่าฉากกระทัดใหม่
อันนี้ใหม่เราศึกษาเองนะคุณ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลองดู
เรื่องของยอดผู้ติดเชื้อจริงคุณ
ใช่ค่ะเห็นตรงที่วงเอาไว้ไหมคะ

มันเป็นเส้นสีม่วงในกราฟค่ะ

สีม่วงคุณสืบสกุลคุณผู้ชมเห็นไหม

มันมาเร็วกว่าเส้นสีเทาอีกนะ

แต่ว่าเส้นสีม่วงคือสถานการณ์ปัจจุบัน
แปลว่ามันจะสูงกว่ามันหนักมากกว่าการคาดการณ์อีก
หนักมากกว่าฉากกระทัดที่หนึ่งที่เลวร้ายที่สุดนะฮะ
เส้นสีม่วงเราจะเรียกว่าฉากกระทัดอะไรดี
คือกระทรวงสาธารณสุขยังไม่ได้บรรจุไอ้เส้นสีม่วงตรงนี้ลงไปนะ
ทางทีมข่าวของเราสำรวจตรวจสอบ
เรื่องของจำนวนตัวเลขที่มันขยับสูงขึ้น
ถ้ากราฟยังเชิดหัวแนวดิ่งแบบนี้ตั้งฉากแบบนี้นะ
กลัวคุณคือมันจะเร็วกว่าฉากกระทัดที่๑
และยอดผู้ติดเชื้อจะมากกว่าฉากกระทัดที่หนึ่ง
ใช่ค่ะทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้หรือเปล่า

เป็นการยกระดับมาตรการแจ้งเตือนภัยสาธารณสุข

เมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
คุณผู้ชมฮะทำความเข้าใจกันหน่อยนะฮะ

เราเรียกว่าระดับมาตรการแจ้งเตือนภัยสาธารณสุขนะครับ
ระดับที่หนึ่งก็คือ

ขออภัยเอาดูระดับที่สี่ก่อนเลยใช่ไหมฮะ

นี่คือระดับที่สี่ที่จะประกาศยกระดับขึ้นมานะครับ
ระดับที่สี่หมายความว่ายังไงคุณ
ระดับที่สี่เนี่ยนะฮะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยประกาศ
ถ้าใช้มาตรการนี้คือปิดสถานที่เสี่ยงแพร่โรค

ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางต่างจังหวัดการเดินทางต่างประเทศ
จำกัดการรวมกลุ่มลดการเคลื่อนย้าย
แล้วก็ขอความร่วมมือทำงานที่บ้านเพิ่มมากขึ้น

ระดับที่สี่อาจจะเป็นระดับกึ่งร้ายแรงนะคุณนะ
คืออาจจะต้องงดกิจกรรมกลุ่มงดโดยสารสาธารณะ
หรือแม้แต่งดรับประทานอาหารเครื่องดื่มร่วมกัน
นี่ฮะระดับที่สี่ที่สาธารณสุขกำลังจะประกาศออกมา
แต่เขาบอกว่านี่เป็นการประกาศยกระดับที่จะออกมา
แต่จะต้องมีการหาบรือร่วมกับสบคก่อน
ก่อนถึงจะประกาศใช้มาตรการต่างนะครับ
คุณผู้ชมฮะลองดูกราฟิกหน่อยนะฮะ
ว่าระดับที่หนึ่งถึงระดับที่ห้ามีอะไรบ้าง

และตอนนี้เรากำลังจะอยู่ไประดับที่

ก็คือใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ แบบ COVID free setting อันนี้ปกติที่ว่าก็เป็น new normal นะ ครับ
ส่วนระดับใช่ ค่ะ ถูกต้อง เออส่วนระดับที่สองเนี่ยอันนี้จะต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นมาแล้ว คือคือยังไปไหนมาไหนได้แหละ แต่ต้อง ป้องกันตัวคือ New Normal เดินทางได้ไหมเดินทางได้
ต้องมีการคัดกรองแล้วก็การรวมกลุ่มคนเยอะๆ
คนขึ้นไปอันนี้ต้องเลี่ยงแล้วนะคะ

ผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวหญิงตั้งคัน
รับวัคซีนไม่ครบงดเข้าที่เสี่ยง
เลี่ยงการโดยสารรถยนต์สาธารณะนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนระดับที่สามเนี่ย
แล้วก็ต้องคัดกรองกันก่อนเดินทาง
รวมกลุ่มที่คนสองร้อยคนอันนี้ก็ต้องเลี่ยงแล้ว

ดเข้าสารที่เสี่ยงสารที่ปิดแล้วก็แออัดนะครับ
ส่วนระดับที่สี่ที่กระทรวงสาธารณสุข
มีการประกาศยกระดับเตือนภัยไว้นะฮะ
และเราต้องปฏิบัติตามมาตรการเหล่านี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปิดสารที่เสี่ยงทำงานจากบ้าน

ใช้ระบบกักตัวผู้เดินทางจากต่างประเทศด้วยนะครับ
แล้วก็อิงมาตรการที่เคยประกาศที่ผ่านมา

งดเข้าสารที่เสี่ยงทุกประเภท

งดโดยสารขนส่งสาธารณะทุกประเภท
คุณถ้าเราเข้าสู่ระดับที่สี่เนี่ย

ส่วนระดับที่ห้าที่เราไม่อยากให้ไปถึงเลย

คือจำกัดการเดินทางและกิจกรรมต่าง

แต่ณตอนนี้ระดับสี่ต้องย้ำนะ
ยังไม่มีการล็อกดาวน์อะไรนะคุณผู้ชม
ดังนั้นเดี๋ยวลองฟังเสียงจากปลัดกระทรวงสาธารณสุข

ยำก็จะสามารถที่จะป้องกันการระบาดอะไรต่างๆได้นะครับสำหรับการเมื่อท่านมีพบว่า
การติดเชื้อแล้วท่านก็สามารถโทรไปที่ หนึ่งสามสามศูนย์
ครับซึ่งจะขอคำแนะนำในการรักษานะกระทรวงสาธารณสุข ก็ จะดำเนินการนะครับในเรื่องวิธีการ
รักษาโดยการที่จะเน้นนะครับให้ประชาชนที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับ ให้อยู่ที่บ้าน
แล้วก็สามารถที่จะติดต่อกับทางระบบการแพทย์และสาธารณสุขได้ตลอดเวลานะครับเราจะจัด ยาไปให้นะครับเครื่อง
และเข้าไปโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วนะครับ

แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการยกระดับเตือนภัยเป็นระดับที่สี่
หลังจากนั้นทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรค
แพทย์โอภาษการกวินพงศ์ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
ว่าการยกระดับเหล่านี้เพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์
แล้วก็เน้นการปิดการบริการสารที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ

โอภาษย์คืออธิบดีกรมควบคุมโรค

แล้วก็หลังจากนี้จะต้องหาบรือร่วมกับสบค.
ก่อนที่จะประกาศใช้ต้องรอดูว่าสบคจะอนุมัติอย่างไรนะฮะ
ใช่ค่ะเอาจริงนะตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้
อย่างที่บอก ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ทีนี้ใน สามถึงสี่ วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะไปทะลุหมื่นรายแน่ๆ
ดิฉันไม่ได้พูดเองเพราะว่าคุณหมอประสิทธิ์วัฒนภา
พูดถึงเรื่องนี้ไว้แล้วคุณหมอก็บอกด้วยนะคะ
ว่าภายในปลายเดือนมกรานี้อีกไม่กี่วันเนี่ย
จะเห็นตัวเลขวันละ สองหมื่นถึงสามหมื่น รายสำหรับผู้ติดเชื้อเลยนะคะ

ส่วนคุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะให้สัมภาษณ์วันนี้แหละครับ
บอกว่ากรณีที่วันนี้พบผู้ติดเชื้อมากถึง ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
การติดเชื้อคือผลพวงจากเทศกาลปีใหม่นะคุณนะ
โดยคาดว่าอีก เจ็ดถึงสิบ วันข้างหน้า
มันจะค่อยปรากฏจำนวนผู้ติดเชื้อ
ทั้งหมดในช่วงเทศกาลออกมา
เหมือนเผยท่าแท้เผยตัวจริงออกมานะฮะ
ส่วนจะปิดกิจกรรมกิจการอะไรบ้างยังต้องรอดูสถานการณ์นะครับ
แต่ว่าคงเป็นเรื่องของการจำกัดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
เพราะเป็นปัจจัยหลักของการแพร่เชื้อนะครับ
และหากสถานการณ์เลวร้ายจะต้องล็อกดาวน์หรือไม่
นักข่าวก็ถามคุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่ายังตอบไม่ได้
แต่มาตรการที่สาธารณสุขทำไปก็เพื่อคุ้มครองชีวิตประชาชนนะครับ
ส่วนเรื่องของการรักษาพยาบาลผู้ป่วยโควิด
เพราะว่าตอนนี้มีจำนวนผู้ป่วยเริ่มมากขึ้นอีกแล้วนะฮะ
เป็นหลักเลยนะฮะเพื่อที่จะเหลือเตียง
ไว้รองรับผู้ป่วยที่มีการอาการรุนแรง

ก็ให้เดินทางเข้ามาถึงสิบมกราใช่ไหมคะ
จะมีการขยายค่ะคุณไปจนถึงสิบห้ามกรา
เป็นการระบายนักท่องเที่ยวที่ค้างอยู่ในระบบ
แต่จะต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะ
คือหมายความว่ามีการซื้อประกันเอาไว้ตรงตามที่แสดงแล้วค่ะ
โอ้คุณฮะตอนนี้ตัวเลขเพิ่มมากขึ้นนะ
เมื่อวานยัง สามพันแปดร้อย อยู่เลยนะฮะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
วันนี้ ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะดังนั้นนี่เลย
ยกเอาไว้เลยกาดนะฮะตั้งกาดสูงไม่ประมาทด้วยนะครับ